วันนี้คนพูดถึงกันทั้งเมือง
เช้ามาไอ้รุดรีบเอามาให้ฉันดูตั้งแต่เช้าแล้วคุณแม่

คือคนก็เลยถามว่าทุกวันนี้จำเป็นต้องโฆษณากันขนาดนี้เลยเหรอ

ถ่ายคลิปโชว์บอกว่าอยากก้นขาวต้องทาครีมดากขาว
คือเขากลัวว่าแบบไม่เชื่อว่าใช้ได้จริง
พิมพ์บ้านพ่อเหรอดัก
ดังบอกนะฮะสุดบันเทิงเลยมิติใหม่ของการขายสินค้าในเฟซบุ๊กเนี่ย
แถมยังปล่อยผ่านได้ยังไงแม้มันจะอนาจารย์เนี่ย
ผู้สื่อข่าวนะครับรายงานว่าชาวโซเชียลกำลังวิพากษ์วิจารณ์
จากการขายครีมของแม่ค้าคนหนึ่งผ่านเฟซบุ๊ก
โดยแม่ค้าคนดังกล่าวเนี่ยได้เผยแพร่คลิปเป็นเวลาเกือบนาที
โอ้ ตายโอ้พระคุณ เจ้า ฉันได้ ฉันดูมาแล้ว นะฮะ
ซึ่งพูดถึงผลิตภัณฑ์ดากขาวหรือก้นขาวของตัวเองโดยมีการถกกางเกงโชว์
นะผิว โชว์อย่างนี้ได้เลยอีบ้าอีเลว ผิวที่ขาวบริเวณก้น แล้วอีกอย่างยังไม่จบ
นางทำท่าทาครีม ทาครีมไปมานี่เอาลองฟังเสียงสักนิดได้ไหมคะน้อง อ๋อทาครีมที่ก้น
หน้าทงหน้าท้องเนี่ยทาไปเลยเนี่ยเพราะเราว่าเราโชว์เอวตลอดนี่
เนี่ยตรงซอกเนี่ย ที่ดำๆเนี่ยทาเข้าไปนะ คะให้มันขาว เข้าใจปะ ผอม อืม อืม เออ
ทาเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนทาได้นะคะ แม้กระทั่ง
คือ Clear Dark เนี่ยทาได้ทั้งตัวนะ ไม่ใช่ว่า ทาได้แค่ก้นนะ อ๋อชื่อ Clear Dark
ชื่อโปรดักต์ ก็อัปรีแล้วนะ จะฟัง
พิชิตเนี่ยอย่างที่เรารู้จักมาจากดราม่าแอด ดิกเนี่ย นี่
เขาได้มาแสดงความคิดว่าหลายคนคงเห็นกันแล้วล่ะ
นี่คือมิติใหม่หรือเปล่าของการขายของในเฟซบุ๊ค

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเฟซบุ๊กอนุมัติให้ให้ผ่านด้วย คือเขา
ครีมดาร์กขาว

แล้วก็แม่ค้าเนี่ยที่ขายเนี่ยขอโทษนะ

ก็แหกดากโชว์ก้นจะว่าดากหนูข่าวไหมคะ

ซึ่งก็มีคนแชร์ไปบ่นว่าเดี๋ยวสักพักน่าจะมีพวก
คนก็บอกว่าอีกหน่อยมันน่าจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นมากกว่านี้
นะฮะเดี๋ยวก็จะโชว์ไอ้ของน้อยกันแล้วของลับกันแล้ว
คนดูถูกสติปัญญาแม่ค้าไทยเกินไปหรือเปล่า
ขอแนะนำให้รู้จักสินค้าอะไรไม่รู้
คนเขาอวดอ้างว่าใช้แล้วตรงนั้นฟิตตรงนี้ฟิต
ด้วยการสาธิตวิธีการเอาแปลกบางทีทุกวันนี้ถึงขนาดไหนคุณไอ้มารู้ไหม
เอาหอยแมงผู้มาอ้า ตรงนั้น เออเมื่อกี้ รูปนี่เนี่ย กระชับมาก แล้วก็ให้เห็นว่าแบบ

แล้วก็หยดสินค้าใส่หอยหุบหอยหุบนะอย่างนี้ โอ้ไอ้บ้า
คือเขาบอกว่านี่เป็นการยินดีเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องรับรู้กันหรือเปล่าว่า
ดีต้อนรับสู่ตลาดขายสินค้าของเฟซบุ๊คในประเทศไทย
ล่าสุดนะฮะจ่าพิชิตได้แชร์ข้อมูลจากเฟซบุ๊คของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพัตรเนี่ย
โดยมีเนื้อหาว่าโดยธรรมชาติแล้วสีผิวของคนเนี่ยมันเป็นกรรมพันธุ์

คนเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยมีสีผิวเนี่ยต้องไม่ได้ขาวจั๊วอย่าง
พวกเราเป็นคน จีนกัน พวกเราเป็นจีน เราเนี่ยมีคนไทยหรือสีโทนบ้านมันจะมีสีผิว คล้ำ เนาะ โดยเม็ดสีเนี่ยเป็นกลไกหนึ่งที่ป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายจากแสงแดด ถูก ขาวเหลืองขาว เหลืองขาวเหลือง ขาว เหลือง เออ คือมัน มีเมลานินที่เข้ม ใช่
ส่วนการทาแล้วขาวถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารอันตรายเนี่ย
ไม่นาน กระดำกระด่างมันเกิดขึ้นแน่นอน
ถูกต้องมันจะมีรอยกระดำกาด่างที่ทำให้เกิดอันตรายจากผิวตามมา

หรือไอ้พวกสเตรอยทั้งหลายเนี่ย
สารที่ไม่ปลอดภัยต่อร่างกายเขาจะตกค้างในตัวไปตามไปด้วย
ที่แนะนำคือควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองอย่างถูกต้องดีกว่า

จริงเดี๋ยวมันจะมีสารประหลงประหลอดอะไรเปล่า
นี่เมื่อกี้นี่มีคนบอกมาเพื่อนที่ฉันก็บอกมา

อ๋อเหรอ ก็ไปบาร์ Not bad นะ Not
ไปบายแล้วมันยังไงมันก็ชั่วใส่

กลับมาข่าวใส่ไข่ค่ะอะไร

หล่อนนี้มันทำการแสดงได้ตลอดเวลา
พอกับกัญชัยกำเนิดพลอยเลยจริงเนาะ

ตัวหล่อนนั่นแหละตัวดี

ไม่มีใครยอมใครนะคะ

สิ่งที่คุณแม่ไปสัมภาษณ์มาเอาจากข่าวก่อนนะคุณผู้ชมค่ะ
ก็นางเอกสาวหน้าหวานยายาอุรัสยาสเปอร์บันนะคะ
ก็เผยถึงเรื่องดราม่าที่เจ้าตัวไม่ได้ไปร่วมทริปญี่ปุ่น

รวมถึงเรื่องที่มีคนทำทวิตเตอร์อ้างว่าณเดชน์เนี่ย
ไปบอกเลิกยาย่าด้วย ก็ไปเจอนางเอกสาวหน้าหวานนะคะ ก็เลยถามถึงเรื่องดราม่าที่เจ้าตัวไม่ได้ไปร่วมทริปญี่ปุ่นเนี่ย เป็นยังไงบ้างรวมถึงที่มีคนทำทวิตเตอร์ด้วย

เหตุผลที่แม่แก้วลงอันนี้เนี่ยก็คงต้องไปถามมาจากพี่ณเดชน์นะคะ
เพราะว่าอันนี้หนูไม่รู้
แต่เรื่องที่ไม่ได้ไปด้วยความที่
เป็นสกีรีสอร์ทมันมีแต่หิมะ
มีแต่สโนหมอนรองกระดูกแม่ยังคงแตกเหมือนเดิม
หมอก็เลยแนะนำว่าอย่าไปดีกว่าไม่อยากไปแล้วเป็นภาระทุกคนนะคะโอกาสหายมีไหมมีค่ะแต่ต้องใช้เวลาเป็นปี
ที่จะต้องผ่าตัดหรือเปล่านั้นก็ต้องแล้วแต่แม่เลยนะคะว่าอยากจะผ่าหรือว่าไม่อยากผ่าแต่ถ้าถามหนูกายภาพไปเรื่อยๆก็ดีเหมือนกันแต่ต้องใช้เวลา
เรื่องเป็นห่วงเป็นห่วงอยู่แล้วนะคะเพราะว่าแม่เขาดื้อ
หลังจากที่แม่แก้วโพสต์ลงแล้วเนี่ยได้มีการคุยกันไหมนักข่าวก็ถาม
ไม่ได้คุยค่ะน้องก็นิ่งไปก่อนจะหัวเราะออกมา
บอกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็เข้าใจกันแล้ว
ล่าสุดมีคนทำทวิตเตอร์ออกมาอ้างว่าณเดชน์บอกเลิกยายา
ยาย่าบอกฮะอันนี้เนี่ยไม่เห็นจริงงงนะคะ
ส่วนตัวมีทวิตเตอร์ไหมก็ไปถาม

แล้วประเด็นที่ตัดเพราะว่าณเดชน์กับยายาจะเลิกกัน
อันนี้ก็ไม่เห็นอีกจริงอะไรแบบนี้เนี่ย
มันเจอมานานมากแล้วนะคะเจอบ่อยอยู่แล้ว

กระทบกับความสัมพันธ์หรือเปล่านั้นก็บอกว่าก็

เขาบอกว่าแหมเราสบายดีนะคะ
นะคะเพราะว่าณเดชน์รู้ความลับของยายาทุกเรื่องเลย

ฉันพูดเองอีนี่ตอแหล แองจี้เพอ อะ ใครแองจี้ใช่ไหม ใช่ไง
ย่าเขาไม่ได้พูดเลยอีนี่นะเนี่ยมึงจะโดนฟ้องร้อง
ยาย่าเขาไม่ได้พูดเลย
เขาเขาพูดอย่างนี้ในลักษณะแบบนี้ว่าแบบว่า
ก็เนี่ยค่ะก็พี่

รู้ความลับของยายาหมดทุกเรื่องเลย

ไม่มีใครรู้ ต้องเลิกเลยอะจะเลิกไปทำไมล่ะ ก็ยังเป็นอยู่

เขาไม่สบาย คือทริป สกีเนี่ยก็มีอย่างที่บอกว่ามีทั้งคุณหน่อยบุษกรเอสุภาชัยไปทำอุบัติไปแก้ผ้าอยู่กลางทะเล ใช่แล้วแม่ เขาก็เจ็บเล่นน้ำอยู่พี่เอ อันไหน อันเนี้ยเลิกแน่ ข่าวต่อไปเนี้ยเลิกแน่ อือฮึ ข่าวต่อไปเนี้ย จริงเหรอ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อโอเค เล่า จริงเหรอ เล่าเล่าเล่า เล่าเรื่องของใครอีกคะ ไม่ใช่หนิงปณิตา แต่หนิงปณิตาเนี่ยเขา
ออกมาพูดแทนเพราะว่าเห็นว่าแหมมันแบบว่ามีแต่ข่าวอย่างนี้
มากเลยนั่นก็คืออ้ำพัชราภาเพื่อนสาวเขา ถูกไหมคะกับ
กับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อ ฟลุกซึ่ง เป็นแฟนก่อนหน้าที่จะ ฟลุกอืม
ถูก กับ ก็ยังคุยกันอยู่ใช่อย่างนี้เป็นต้น เป็น คน คุยกันอยู่แม่
ล่าสุดเนี่ยมีโอกาสได้เจอนะฮะหนิงเราก็เลยไปถามว่าเพื่อนสนิทเนี่ยของเขาเป็นเป็นยังไงบ้างเพื่อนสนิท
คือหมายถึงหนิงเนี่ยเป็นยังไงหมายถึงเออ คุณไอ้อ้ำเป็นยังไงบ้าง
ก็คือถ้าเขาบอกว่ายังไงก็ตาม
ก็บอกไงก็ตามเขาไปได้เลย เพราะว่าเขาตรง ก็คือตามนั้นเขาพูด
เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของเพื่อนถ้านิงไม่พูดอะไรมาก
ก็คงจะไม่ดีหรอก นะคือเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย อ่า
มันก็จะได้เพียงแค่พูดคุยเล่นกันสนุกสนานเท่านั้นนะนะ
ถ้าหากเขาอยากที่จะเล่าเรื่องเขาก็จะเล่าให้เราฟังเอง
อย่าไปตีความกันไปเลยว่าพอเขาโสดแล้วเนี่ยอยากอยู่กับเพื่อน
ไม่มีแฟนอยู่กับเพื่อนก็ได้ อยู่กับเพื่อนก็ได้อยู่กับเพื่อนก็ได้
หรือว่าอยู่กับเพื่อนแล้วดีกว่าอยู่กับแฟน

คืออย่าไปตีความอะไรมากเลย ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างเนี่ยนะอืม
ไปถามเจ้าตัวเขาก็น่าจะดีที่สุด
ถามว่าแฟนจะหมดสิทธิ์ลุ้นเรื่องของความรักเขาไหม
แล้วเราก็จะรู้แล้วก็ลุ้นกันไปด้วยกันแล้วกัน
คือจริงเนี่ยมันจะเลิกจะรักจะอะไรยังไงนะ
ทำไมทุกคนมันจะต้องแบบว่าไป
ก็ไม่หรอกพี่อ้ำเขาเป็นแบบซุปเปอร์สตาร์ไง
ก็อยากจับตามองว่า นี่นี่นี่อ้ำก็อ้ำเถอะนางก็โสดก็ช่างนางเถอะ
เพราะเดี๋ยวแป๊บเดียวคนอย่างนางมีคนมาจีบนางเยอะแยะ
แต่นี่ดีกว่านางเอกเผ็ดสวาด

คั่วแซ่บกินผู้ชายทีละหกคนรวด

เดี๋ยว อันนี้เป็นตัวย่ออีกแล้วหรือเปล่า อิจฉาเขาหรืออะไร ไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่

ฉาไปทำไมฉันมีตัวละตั้งห้าแสนไม่

ไม่มั่นพอไม่เปรี้ยวจริงทำไม่ได้นะคะ
เป็นความสามารถพิเศษจริงดูไว้เป็นเยี่ยง
แต่ไม่ต้องทำตามอย่าง
เพราะการคบแฟนทีเดียวหกคนในเวลาเดียวกัน
มันปวดหัวปวดใจกว่าที่คิด

แต่พอนานไปจะรู้ว่ามันว้าวุ่น
มันว้าวุ่นเกินกว่าจะคิดได้
นางเอกเผ็ดจี๊ดของเรานางคงมีความสุขล้นกับการบริหารเสน่ห์

วันเอ๊ะใกล้ตัวฉันหรือเปล่าวะ
จึงคบเผื่อเลือกเอาไว้

สไตล์ ภาพคลายไหมคุณแม่ภาพคลายไหม อืม ดูยังไม่ออกเลยอ่านให้

นะต่อมกามกำเลิบ

มักมากในกิเลสตัญหา

เพื่อเลือกคนที่ดีที่สุดสำหรับเรา

เคยคบแฟนทีเดียวถึงหกคน

คบแฟนคนเดียวสบายใจจังส่วนจะลงเอยได้แต่งงานหรือเปล่า
ก็ต้องจับตาเผือกกันต่อไป
ใครอะ ใครวะคบผู้ชายทีละหกคน
ไหนบอกรู้ไงรู้แต่ใช่ไหมอะไม่รู้คุณแม่มัน
เดี๋ยวนี้หกคนก็ธรรมดานะเขาก็แบบสวย
คบยังไง เขาคบกันแบบว่า

ไฮโซคนนึงต่างประเทศคนนึง มันก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละ จริง เอ้าแล้ว
อบด่าใครแองจี้ แอบด่าเขาไหนฉันจะมาบอกเขานะใช่ แล้วผู้ชายเขาไม่รู้กันเหรอ ผู้ชายก็ไม่ได้กินหญ้านะ เออนั่นดิเขาไม่รู้เหรอผู้หญิง

เรียสไม่เป็นไรขำๆเหมือนกัน เอาผู้ชายเขาก็เลิศคุณแม่ ในที่สุดไอ้พวกที่

เลือกแล้วเลือกอีกเลือกแล้วเลือกอีกถูกต้องไหมล่ะ

คนแล้วล่ะ จริงไหมคะ ถูกค่ะ
หมดเวลา
พรุ่งนี้กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่หก ไม่ได้มาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกัน พรุ่งนี้ดิฉันมามาบ้าง
กัญชัยคุณหนุ่มอะ มาเหมือนกัน